ระวังอุบัติเหตุนะคะระวัง พาพาพาพาเข้าที่ นะฮะก็

พี่ตีก็จะยอมเปล่าเพราะนั่งกับตาแดงอยู่เหมือนกัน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

เหมือนจะมีเรื่องอะ

เดี๋ยว แล้วพูดถึงใครที่ว่าบ้ากล้าม
บ้ากล้ามพี่ตีชอบเล่นกล้าม แล้วพี่อะ

นี่คือเกี๊ยวกุ้งซุปโซยุนะฮะญี่ปุ่น

ผมก็ซีพีเหมือนกันเกี้ยวกุ้งสับนะฮะร้อยสามสิบ

กูแค่ อันเนี้ยเป็นกุ้งที่แบบบิ้วอารมณ์มาก กุ้งกุ้งกุ้งกุ้งกุ้งกุ้งกุ้ง กุ้งอะไรฮะ นี่เอาเข้าไปหมดเลย กุ้ง ร้อยเข้าไปได้ยังไง ก็ฉันไม่มีอย่างนั้นฉันก็ต้องมีอย่างอื่น

ถามข้อที่สองของคุณลินลาค่ะ กุ้งกุ้งกุ้งกุ้งบิวอารมณ์ไง อะไรกุ้งกุ้งกุ้งกุ้งคือ
พี่ลองมองเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเป๊กทำดนตรีให้มองไปทางลี
ล่ะ กุ้งกุ้งกุ้งกุ้ง กุ้งกุ้งกุ้งกุ้ง กุ้งกุ้งกุ้งกุ้ง ลอยหน้า อะและนี่คือคำถามข้อที่สองมูลค่า สี่พัน บาทค่ะ

คุณลิลาคะดูสิคะว่าชนิดไหนราคาถูกที่สุดกันนะ

เอาล่ะขอบคุณค่ะ
อันที่คุณลีลาเลือกเลยเอากุ้งสับเป็นตัวตั้งดูสิคะว่ากุ้งสับที่คุณลี

นี่คือสินค้าที่คุณลินลาเลือกค่ะกุ้งสับ
เกี้ยวกุ้งสับเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
ทำให้สาวสวยสายบอลของเราค่ะ

สี่พัน บาท ข้อต่อไปนะคะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาเลยค่ะ
อันนี้นะคะเหมาะกับสาวสวย
ที่น่ารักเพราะว่านี่คือขนมหวานแสนอร่อย
ผลไม้เคลือบช็อกโกแลตช็อกโกฟรุสค่ะ

อันที่สามแหมเหมือนเป๊กเลยสตอแบรี่ค่ะ
มันคืออะไรอะ

ผลไม้เคลือบช็อกโกแลตก็คือข้างในมันเป็นสตอเบอรี่แล้ว
ก็เคลือบสตรอเบอรี่อีกทีนี่เป็นผลไม้ถูกป่ะ ใช่ ใช่ใช่ ใช่นี่มันจะ มีอยู่ข้างในอย่างนี้ใช่ อ่า อันนี้มันคืออะไรครับผลไม้อะไรครับ นี่ไงเขาจะมี บอกค รับ อะไรนะ อันนี้ ใช่ครับ เปิดดู ได้ เนี่ยเป็นช็อกโกแลตเคลือบอย่างเงี้ย พี่ตีใช่เป็น ช็อกโกแลตอันนี้คืออะไร Choco fruit Choco fruit บลูเบอรี่ไหมนั่นบลูเบอรี่ บลูเบอรี่อันนี้ทุเรียนอันนั้นบลูอันกลางบลูเบอรี่สีม่วง
อันสุดท้ายสตรอเบอรี่คุณคะนี่คือคำถามข้อที่สามของคุณค่ะคุณลินลาคำถามข้อนี้มูลค่า

ผลไม้เคลือบช็อกโกแลตทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาเอาแบบเซ็กซี่นะเป๊กสู้เขา แบบไหนราคา เย้ายวน โอ้ยปวดหลัง ท่าด้วยท่าด้วย อันนี้นี่ให้เขาทำเป็นตัวอย่างให้ดูดีกว่า เอา แบบลีลา เซ็กซี่หน่อยครับแบบไหนราคาถูกที่สุดแบบเซ็กซี่หน่อยครับเออขอดูแบบ เซ็กซี่ฮะ อะไรนะคะ แบบไหนเราพูดแบบเซ็กซี่ ผลไม้เคลือบช็อกโกแลตอันไหนราคาถูกที่สุดคะ เป๊กขออีกที อืม กลิ่นปากนี่เนี่ย
นี่คือคำถามค่ะคำถามข้อที่สามคุณลิลามูลค่า แปดพัน บาทผลไม้เคลือบช็อกโกแลต ทั้งสามแบบนี้แบบไหน ราคาถูกที่สุดค่ะ ลิ้นไก่สั้น เอาละค่ะตากล้องหลังจากล้วงคออ้วกกันมาแล้วนะคะ

มีเป็นฤดูกาลด้วยนะแต่ ว่าแบรี่มันก็บ้านเราก็ปลูกไม่ได้ไหมบ้านเรา มีแต่ ตะเข็บ ตะขบ ใช่ ใช่ อันนี้ก็ แพง
แต่ทุเรียนก็ไม่ได้เป็นฤดูกาลนะตอนนี้มันออกมาได้ทั้งปีนะครับ
ก็มี ฤดูร้อนหรือว่าฤดูหนาวก็ไม่เท่าฤดูรัก

งั้นเป๊กจะเฉลยที่สตรอเบอรี่ที่คุณลินลาเลือก

เราจะเอาสตาเบอรี่เป็นสินค้าตั้งต้น
เพราะนี่คือสินค้าที่คุณลินลาเลือก

บูเบอรี่ค่ะที่คุณลินลาไม่ได้เลือก

และราคาอยู่ที่
แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า ถูกสุด นะทุเรียน อันสุด

ขอให้ทุเรียนไม่ทุรักทุเรสำหรับคุณ
ขอให้ทุเรียนแพงกว่าสามสิบห้าบาท
และทุเรียนนี้ราคาอยู่ที่
แพงกว่าไหมครับ แพงกว่า แพงกว่า
แพงกว่า แพงกว่า

เก่งมากค่ะสตอเบอรี่เป็นผลไม้เคลือบช็อกโกแลตที่ราคาถูกที่สุด
ทำให้คุณลิลาผ่านข้อที่สามมาได้ค่ะ

พัน บาท ข้อต่อไปจะมีเงินเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ถ้าเจ๊ไม่อยู่นี่ไม่ค่อยมีใครขยันทำงานเลยนะ
อ้าว เราก็อู้มั่งไงอู้วันละนิดจิตแจ่มใส
เหรอ ใช่
ก็เพราะอย่างนี้ไงร้านเราถึงขายไม่ดี
ฉันดูโต๊ะไงว่าได้หรือเปล่า อ๋อมาดูโต๊ะฉลาดนะเราเนี่ย
น็อตนั้นมันชอบหลุดไง เออทำงานกันไปดูโต๊ะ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
แหมเรานี่พร้อมพลีชีพนะไอ้เจ๊
เจ๊เจ๊เจ๊ เป็นโคไม่ได้ตรงไหนหรอ
เดี๋ยวเดินไปแบบเซ็กซี่เลยนะเอาแบบฝึกลอง

อะไรไม่เรียกทิ้งเรียกขว้างนะพี่บอลมีอะไร
เอางี้ดีกว่าฉันอยู่ร้านเจ๊มานานแล้ว
ตอนนี้โคโยตี้มาแรงแบบโชะ

เฮ้ยได้เดี๋ยวเจ๊ติดต่อเน็ตไอดอลให้
คนนี้เขาเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังมากเลย

คนตาม

วิวิคนชอบเขาเหรอ?

ก็คนชอบก็ประมาณสองสามแสนอะ

จริงว่าตัวเองก่อนเจ็บครึ่งเดียวใช่ไหมล่ะครับคุณเป๊กกี้แหม
ช่วงหน้าคุณลินลาจะออกมาแดนซ์โชว์ห้ามพลาดพูดเลย